ใครเป็นสายข้าวเหนียวมะม่วงห้ามพลาด

ร้านนี้เขาขายอยู่ที่เชียงใหม่แล้วคุณรู้ไหมเขาขายมากว่ายี่สิบ

สำคัญกว่านี้คือขวัญใจคนนอนดึก

ปกติดึกคุณหาข้าวเหนียวมะม่วงทานยากนะ
จริงถ้าจะกินอะไรแบบนี้ตอนกลางคืนไม่ใช่ง่าย

ดีแล้วแต่ถ้าอยากกินมาดูนี่เลยค่ะ

ดูจากลูกค้านะคุณดู

และนี่คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าหลอดนะคะ
ก็ขายอยู่ที่บริเวณตลาดกลางคืน
ย่านตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงนั่นเอง
ซึ่งตรงนี้ก็คือแหล่งรวมของฝากและอาหารพื้นเมือง
รวมไปถึงจะมีอาหารผดสตรีทฟู้ดใช่ไหม

แคบหมูแคบหมูน้ำพริกหนุ่มอะไรว่าไปไส้อัว
สตอเบอรี่มีไหม

มีมีบ๊วยมีอะไรอย่างนี้มีหมด

คุณป้าหลอดนะคะหรือว่าคุณนงนุษย์อานีเป็นเจ้าของร้าน
หลอดเล่าให้ฟังว่าเดิมทีทำสวนกล้วยนะ

ใช่แต่ว่าสุดท้ายเจอภัยธรรมชาติ

ก็เลยพาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่

บอกว่าจะเลือกใช้วัตถุดิบดีมีคุณภาพ

ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจุดเด่นก็คือนุ่มอร่อยใช่ไหม
มะม่วงสุกช่วงนี้จะใช้แก้วขมิ้น

รสชาติจะคล้ายอกล่องคุณ

มันต้องมีความเปรี้ยวนิดนึงอะดิ

ใช่ไหมป้าก็เลยเปลี่ยนมาใช้แก้วขมิ้นแล้วก็บอกว่าตอนนี้
ทำข้าวเหนียวมูลเนี่ยวันละห้าสิบกิโลกรัมคุณ
แล้วมะม่วงใช้ประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม
เยอะนะน่ะ เยอะนะต่อวันอะ
ลูกค้าส่วนใหญ่โหมีหลายกลุ่มมาก
นักเรียนนักศึกษาก็มีคนวัยทำงานก็มี
ส่วนที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจนอกจากความอร่อยแล้ว
คือปริมาณที่แน่นเต็มกล่อง
แล้วขายราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท
เดี๋ยวนะขายกล่องละ
สามสิบห้า ข้าวเหนียวมะม่วงสามสิบห้าบาทคุณ
เกินห้าสิบบาทแน่นอนจริงสามสิบห้าบาทค่ะถ้าพิเศษก็สี่สิบห้าบาท
ใส่ไข่อะไรล่ะ บางคนบอกว่าพิเศษยังไงใส่ไข่ดาวเหรอ
แต่นี่คือราคาขายเขาจริง
ใครอยากจะไปริ้มลองความอร่อยอุดหนุนกันได้เลย

เพราะว่าร้านเขาเปิดช่วงกลางคืนนะคะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มครึ่งเปิดหนึ่งทุ่มครึ่งจนถึงเที่ยงคืน
หรือช่วงตีหนึ่งอะไรแบบนี้บางคืนขายหมดเร็วก็ปิดเร็วนะคะ

เพราะลูกค้าเยอะจริงคุณไม่อยากให้พลาดความอร่อย
มีโอกาสไปที่เชียงใหม่แวะไปอุดหนุนป้าหลอดกันได้นะคะข้าวเหนียวมะม่วงป้าหลอดจ้า จ้า กวักมือเรียก
มาขายที่กรุงเทพ โอ๊ยเราควรจะไปหาป้าค่ะคุณ ป้าเขาลูกค้าเยอะเราน่ะไปดีกว่า นะ โอเคโอเค มีโอกาสเราไปเที่ยวกันดูที่เชียง